เอามาดูข่าวนี้กันหน่อยนะคะพรบกสทชฉบับใหม่
ตอนนี้ไฟเขียวให้กศธชดูแลวงโคจรดาวเทียมนะคะ
เรื่องนี้พลอากาศโทธนพันธ์หร่ายเจริญ
รองเลขาธิการคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์
และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือว่ากศธช.
สายงานบริหารคลื่นความถี่และภูมิภาค ได้มีการเปิดเผยค่ะ
ถึงเนื้อหาที่มีการปรับแก้ของพรบองค์กรจัดสรรคลื่นความถี่
และกำกับการประกอบกิจการวิทยุกระจายเสียงวิทยุโทรทัศน์
และกิจการโทรคมนาคมฉบับที่ สาม ปี สองพันห้าร้อย
ที่ประกาศลงราชกิจจานุเบกษามีผลบังคับใช้แล้วนะคะ
รายละเอียดประกอบไปด้วยการอนุญาต
และกำกับดูแลกิจการดาวเทียม
โดยให้กศธชมีอำนาจหน้าที่จัดทำแผนการบริหารสิทธิ
ในการเข้าใช้วงโคจรดาวเทียมอันเป็นสมบัติของชาติ
ตลอดจนกำหนดหลักเกณฑ์วิธีการแล้วก็เงื่อนไขการอนุญาต
สละสิทธิ์ในกรณีที่การรักษาสิทธิ์ดังกล่าว
รวมทั้งมีอำนาจในการอนุญาตและกำกับกิจการ
ส่วนคลื่นความถี่ในกิจการกระจายเสียงและกิจการโทรทัศน์
ให้จัดทำแผนแม่บทจัดให้มีการใช้คลื่นความถี่
เพื่อประโยชน์สาธารณะหรือสำหรับภาคประชาชน
รวมกันในสัดส่วนไม่น้อยกว่าร้อยละยี่สิบห้า
จากเดิมไม่มีการกำหนดสัดส่วนขั้นต่ำนะคะ
ให้อำนาจคณะกรรมการป้องกันและปราบรามการทุจริตแห่งชาติ
หรือว่าปปชถอดถอนกศธชออกจากตำแหน่ง
โดยไต่สวนวินิจฉัยเพื่อเสนอต่อสารดีกา
จากเดิมที่เป็นการลงมติของวุฒิสภานะคะ
และนอกจากนี้ค่ะยังไม่ให้ผู้ให้บริการโทรคมนาคม
เรียกเก็บค่าบริการจากผู้แจ้งในการโทรเลขหมายฉุกเฉิน
เช่น หนึ่งเก้าหนึ่ง โดยผู้รับแจ้งเนี่ยสามารถเปิดเผยพิกัดตำแหน่ง
หรือว่าข้อมูลส่วนบุคคลของผู้แจ้งโดยไม่มีความผิดนะคะ
จนถึงเรื่องของการเพิ่มบทลงโทษ
กรณีผู้ก่อกวนหรือว่าโทรป่วนมีความผิดทางอาญา
โทษปรับ หนึ่งหมื่น บาท หรือจำคุกไม่เกิน หนึ่ง เดือน

เพราะว่าจากเดิมเนี่ยเคยเสนอโทษปรับทางปกครองไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทนะคะ